วิวชัชวานนะคะนักร้องศิลปินแห่งค่ายอาสยาม

คุณผู้ชมนี่ค่ะอยากให้ดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ
แล้วก็มีสายน้ำเกลือเนี่ยพยงพยางแบบเต็มตัว

เพราะหน้าจากที่เคยหล่อเหลาตอนนี้บวมปูด
ที่คุณผู้ชมเห็นบวมขนาดนี้เลยนะคะ บันเทิงไทยรั
ค่ะโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าตัวที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
เล่าให้ฟังนะคะว่าอาจจะเกิดจากสารฟอร์มาลีน
ที่ใช้ฉีดให้อาหารสดใหม่นั่นเองค่ะ

คุณหมอก็ให้ข้อสันนิษฐานว่าเราแพ้อะไรมาบ้าง
เพราะว่าถ้าเป็นแพ้อาหารทะเลที่ตัวอาหารจริงๆเนี่ย

กรณีที่สองก็คืออาจจะแพ้สารที่อยู่ในอาหาร
กรณีที่สามก็คืออาจจะแพ้ซิลิโคน
ซึ่งวิวไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดแก้มครับ
วิวทำแต่จมูกกับตาแล้วก็ทำคาง

เพราะฉะนั้นมันบวมน่าจะมาจากสารที่เขาฉีดให้อาหารมาสดใหม่ครับ
คาดว่าน่าจะอยู่โรงพยาบาลอีกน่าจะหนึ่งอาทิตย์ครับ
คือจริงคุณวิวชัชวานเองเนี่ยก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมนะคะแฟนๆเห็นก็ตกตกใจ
รวมไปถึงเพื่อนในวงการบันเทิงด้วยเหมือนกันนะคะอย่างพี่ดาวมะยุรีเองก็เข้ามาโพสต์
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้หายเร็วนะคะหลายคนก็ตกออกตกใจเห็นภาพแบบนี้เนาะ
คือต้องบอกว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะ
ว่าอาหารที่เรารับประทานมันมีสารอะไรเจือปนไปบ้าง
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ศิลธรรมของเจ้าของร้านด้วย
อันนี้ก็ต้องฝากไปถึงแบบว่าผู้ประกอบการต่างกันด้วยก็แล้วกันนะคะ